คุณผู้ชมครับวันนี้เราต้องจับตาไปที่การลงประชามติของอังกฤษนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ
ที่มีผลกระทบต่อตลาดเงินกับตลาดทุนของไทย
คือเรื่องของการลงประชามติของสหราชอาณาจักร
แต่ว่านักวิเคราะห์ของไทยก็มองว่าผลกระทบทางตรงนั้นอาจจะไม่มาก
แต่ว่าจะมีผลกระทบเรื่องของความเชื่อมั่นในช่วงของระยะสั้น
อาจจะมีความผันผวนบ้านในเรื่องของตลาดการเงินของไทยครับ
ติดตามเรื่องนี้จากบรรยายงานของคุณสิริพักกมลตรายตรึงตรีคูณครับ
ความเห็นนักเศรษฐศาสตร์จากศูนย์วิเคราะห์เศรษฐกิจธนาคารทหารไทยประเมินว่า
ผมอยู่ในฝ่ายที่จะให้อยากจะให้ออกเพราะหนึ่งผมมองว่าผลกระทบต่อประเทศไทยไม่ได้มากนะครับ

แต่สิ่งที่ผมอยากจะมองก็คือประเด็นที่สองก็คือว่ามันเป็นบทเรียนนะครับ
ที่จะเกิดความแน่นอนในเสถียรภาพตลาดโลกนะครับว่า
คนที่จะออกไปได้แล้วไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากมาย
เป็นบทเรียนว่าความไม่แน่นอนมันจะหายไป
ในอนาคตถ้าใครจะออกอีก มันไม่ถึงขั้นรุนแรง
เรายังมองภาพว่าตอนนี้เนี่ยถึงผลโหวตมันจะดูสูสีกันนะครับ

ต่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราเชื่อว่ามีคนอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังตัดสินใจไม่ได้
ซึ่งเราเชื่อว่าด้วยระยะเวลาสั้นแบบนี้เนี่ย
โอกาสที่สุดท้ายแล้วคนที่ตัดสินใจยังไม่ได้เนี่ย
สุดท้ายจะเอ็นเอียงไปทางข้างอยู่ต่อเนี่ย

เพราะว่าจริงแล้วผลกระทบเนี่ยตอบยากเหมือนกันว่า

มองเห็นแค่ว่ามีแต่ผลเสียเท่านั้นเอง
แต่ในมุมด้านผลกระทบนักเศรษฐศาสตร์เห็นตรงกันว่า
ไม่ว่าอังกฤษจะอยู่ในสหภาพยุโรปต่อไปหรือไม่
ผลต่อเศรษฐกิจไทยคงมีไม่มากนัก
เพราะสัดส่วนการค้าระหว่างไทยกับอังกฤษมีเพียงแค่ร้อยละ
ที่มีมากถึงร้อยละสิบของยอดส่งออกทั้งหมด
โดยสินค้าส่งออกที่สำคัญของไทยไปอังกฤษ

ซึ่งแม้ว่ายอดส่งออก สี่ เดือนแรกของปีนี้
จะติดลบถึงร้อยละแปดจุดเก้าหนึ่ง
แต่ก็มองว่าระยะยาวไก่แปรรูปยังเป็นสินค้าที่ต้องการในตลาดอังกฤษอยู่

ส่วนตลาดเงินและอัตราแลกเปลี่ยนทั่วโลกยอมรับว่า

ทั้งก่อนและหลังรับทราบผลโหวต
แต่เชื่อว่าจะเป็นเพียงแค่ระยะสั้นเท่านั้น
โดยช่วงแรกนักลงทุนนั้นตื่นตระหนก
กระจายความเสี่ยงหันไปลงทุนในสินทรัพย์ปลอดภัย

โดยล่าสุดราคาทองคำในตลาดโลกผันผวนอย่างหนัก

มาแตะที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์
ขณะที่ค่าเงินเย็นแข็งค่าขึ้นราวร้อยละสิบห้า
มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ เยนต่อดอลลาร์สหรัฐ
และค่าเงินปอนด์ปรับตัวลดลงถึงร้อยละห้า
ส่วนค่าเงินบาทมีโอกาสอ่อนค่าลงมาราวร้อยละสอง
จะอ่อนค่าแตะระดับ สามสิบห้าถึงสามสิบหก บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ
นักเศรษฐศาสตร์จึงแนะนำให้ผู้ส่งออก

พร้อมป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วย

ความผันผวนมันสูงขึ้นเยอะจริงๆนะครับ
ก็ส่วนหนึ่งเราก็ยังเชื่อว่า
ผู้ประกอบการก็ควรจะทำการประกันความเสี่ยงไว้นะครับ
ในระยะสั้นเนี่ยก็น่าจะน่าจะทำให้สามารถ

ทำให้ผลประกอบการเนี่ยไม่เหวี่ยงมาก
ตามค่าเงินที่มันผันผวนขนาดนั้นนะครับ
ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปทชี้ว่า
จะต้องติดตามการปรับตัวของโครงสร้างการค้าโลก

พร้อมทั้งยืนยันว่าธปทมีเครื่องมือ

หากค่าเงินบาทผันผวนมาก
ขณะที่นักเศรษฐศาสตร์ยังระบุว่า

คือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ

รวมถึงการลงประชามติร่างรัฐธรรมนูญของไทยด้วย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน